แต่ว่าที่บอกว่าเพิ่งเปิดสองวัน

ก่อนหน้านี้โดนจับไปแล้วนะคะ
เพราะว่าเปิดอยู่ในพื้นที่อื่นแล้วรอบนี้มาลัก
นอีกแล้วค่ะ ย้ายมาเปิดที่นี่เปลี่ยนชื่อสมัยนะฮะใช่ นี่แหละตำรวจตรวจคนเข้าเมืองตำรวจ หนึ่งเก้า
แล้วก็ตำรวจจากสนคลองตันพร้อมกับทหาร
ไปบุกจับนักพนันเขาลักลอบเล่นการพนัน
บ่อนซอยปรีดีพนมยงสองแถวตลาดเก่าพระขนงค่ะ
ก็จับนักพนันได้ทั้งหมด หกสิบสี่ คนนะคะ

บ่อนไปเปิดในพื้นที่อื่นอีก

ก็โดนทหารชุดเฉพาะกิจบุกจับกลุ่มมาแล้วครั้งหนึ่ง

ใช่ได้นักพนันเกือบร้อยคน
ทีนี้พอปิดแล้วก็ย้ายมามาเปิดในพื้นที่ตรงนี้
ใกล้ตลาดย่านตลาดเก่าพระขนงเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยนำตัวนักพนันทั้งหมดส่งโรงพักคลองตัน
เพื่อดำเนินคดีในข้อหาลักลอบเล่นการพนันโดยผิดกฎหมายนะคะ
โดยนายวิทยาที่รับเป็นเจ้าของบ้าน

เปิดให้เล่นการพนันโดยไม่ได้รับอนุญาต
ส่วนชาวต่างด้าว ยี่สิบ คนที่จับกุมได้
จะต้องเอาไปตรวจสอบพรบตรวจคนเข้าเมือง